คุณผู้ชมมาอีกหนึ่งข่าวอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อเนื่องนะคะ

จังหวัดอยู่นะคะซึ่งพี่บินเองเนี่ยย้ำว่าอย่าประมาทกับสถานการณ์น้ำท่วมนะ
เพราะว่าปลายเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีมรสุมเข้ามาในประเทศไทยอีกนะคะ
รวมไปถึงฝ่ายกั้นน้ำที่ประเทศกัมพูชาก็แตกด้วยปริมาณน้ำที่ไหลเข้ามาสู่ไทย
ก็จะมากกว่าปกติบางพื้นที่ค่ะน้ำเที่ยวแล้วก็ไหลแรงมาก
อย่างที่พี่บินไปลุยน้ำช่วยชาวบ้านที่อำเภออรัญญประเทศก็โดนน้ำซัดนะคะ
พี่บินบอกว่าถ้าวันนั้นปล่อยมือจากเชือกนะ
อาจจะโดนน้ำพัดแล้วปลิวหายไปกับกระแสน้ำเลยก็เป็นได้ค่ะ
นี่ได้ข่าวว่าเมื่อวานที่ผมออกมามีเขื่อนไม่ใช่เขื่อนก็ฝ่ายเก็บน้ำของเอ่อ
กัมพูชาเกิดแตก อ่าตอนนี้น้ำกำลังเริ่มไหลเข้ามา
ไหลเชี่ยวมาก คนที่แข็งแรงอย่างผมเนี่ยยังไม่สามารถที่จะนั่นได้
ต้องใช้เชือกพยุงร่างกาย ผมรู้ว่าคืนนั้นถ้าผมปล่อยมือที่ล้านี่หลุด

เพราะมันมืดและกลางคืนมากอาจจะต้องไปโผล่

แรงมากครับแรงจริงนะครับเพราะฉะนั้น
นี่แหละค่ะและถึงแม้ว่า
แต่พี่บินบอกกับบันเทิงไทยรัฐของเราบอกว่า
ไม่ขอรับฉายาฮีโร่นะเพราะทุกวันนี้ก็ยังทำงานในฐานะมูลนิธินะคะ
แล้วคำว่าฮีโร่พี่บินคิดว่ามันมากเกินไป
ส่วนเรื่องของการจะเปิดรับบริจาคนะคะพี่บินเผยว่า
ถ้าไม่ถึงที่สุดจริงก็ไม่อยากกวนชาวบ้านใช้คำนี้นะ
ถึงแม้ว่าจะต้องควักเงินจากงานพรีเซนเตอร์ต่างของตัวเอง
ช่วยชาวบ้านน้ำท่วมที่จังหวัดสะแก้วไปหลายแสนบาทแล้วก็ตามด้วยค่ะ
ถ้ารักพี่จริงอย่าเรียกพี่ว่าฮีโร่

เรียกว่าพี่บินก็ได้พี่ท็อปก็ได้
เพราะจริงแล้วพี่เป็นเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกับตันยู
เป็นหน้าที่ของพี่พี่ต้องเข้าไปช่วยเหลือต้องไปทำอยู่แล้ว
คนที่จะเรียกฮีโร่ได้ต้องเป็นคนไทยที่อยู่ลุกขึ้นมา
ทำประโยชน์ให้กับสังคมช่วยเหลือสังคมนั่นแหละคือฮีโร่
เงิน ที่รับบริจาคเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้เปิดรับบริจาคนะครับ
ตั้งแต่โครงการของผมเรื่องช่วยช้างเนี่ยก็คือจบหมดแล้วไม่มีแล้วนะครับ
ยังใช้เงินยังพอมีเหลือเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับก็
ก็ไม่ได้มากมายครับก็อาจจะล้านสองล้านนะตอนนี้นะครับช่วยเหลือน้ำท่วมบ้าง
เมื่อวานก็มอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง สามพัน ห้าพัน
ถ้ามันไม่เหนือบาฝ่าแรงจริงเหมือนกับที่อุบล
ผมก็อยากจะเปิดรับบริจาคอีกนะครับถ้ามันต้องหนักจริงโอ้โหมัน
มันต้องใช้ทุนมหาศาลต้องร้อนมากโอเคผมอาจจะเปิดอีกที
เอาเป็นว่าเราก็ยังส่งกำลังใจให้กับพี่บินรวมไปถึงส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ